คุณผู้ชมฮะตำรวจต้องตรวจสอบศพปริศนานี้นะฮะ
เป็นศพชายนิรนามเพราะว่าสภาพที่พบคือแห้งแล้วนะฮะ
น่าจะเสียชีวิตมาหลายเดือนแต่สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ
มีสุนัขเฝ้าอยู่จนสุนัขก็ร่างกายผ่ายผอมเหมือนกัน

นี่ครับคุณผู้ชมฮะตำรวจสพเบตงจังหวัดยะลานะฮะ
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบศพปริศนาบริเวณริมลำทาน
ใกล้กับสะพานไอเยอร์เบอร์จังที่ตำบลเบตงนะครับ
ก็รีบเข้ามาตรวจสอบฮะต้องเดินเท้าลงไปในหุบเหว
ลึกประมาณถึง ยี่สิบ เมตรนะคุณนะ จึงพบศพอยู่ริมลำธารสภาพศพนะครับก็นอนหงาย ขออภัยคุณผู้ชมคือหนังแห้งติดกระดูกและคาดว่าเสียชีวิตมานานแล้วนะครับ ไม่พบหลักฐานเอกสารใด
ว่าเสียชีวิตมาประมาณเกือบเดือนเหนือข้อมือข้างขวานะฮะมีรอยสักคำว่าแม่ครับ
เหนือข้อมือข้างซ้ายมีรอยสักคล้ายกับไม้กางเขน
หน้าอกมีรอยสักยันต์แต่ไม่สามารถระบุเพศได้นะครับ
แล้วก็มีสุนัขพันทางสีขาวลายน้ำตาลหนึ่งตัวคุณ
สภาพของสุนัขตัวนี้มันก็ผอมแห้งเหมือนกันนะฮะ

เจ้าหน้าที่นำศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลเบตง
ส่วนสุนัขที่เฝ้าศพทางด้านกู้ภัยที่ลงพื้นที่

มันเป็นสุนัขของอาสาสมัครกู้ภัยที่เลี้ยงไว้ที่ศูนย์กู้ภัยนะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยอุ้มมันขึ้นมาจากหุบเหว
นำไปให้สัตวแพทย์ในการตรวจรักษา
เพราะว่าในสภาพมันอ่อนแรงสู้ผอมนะครับ
ว่ามันอาจจะเฝ้าศพมานานแล้วก็ไม่ได้กินอะไร
ทีมข่าวสอบถามอาสาสมัครกู้ภัยสว่างเบตงก็คือคุณธีรพล
เล่าให้ฟังบอกว่าเจ้าโกโก้เป็นสุนัขที่อาสาสมัครกู้ภัย
เลี้ยงไว้ที่ศูนย์ เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับ
แต่เมื่อเดือนที่แล้วเจ้าโก้มันหายไปจากศูนย์
ตามหาก็ไม่พบก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่า
เหตุใดเจ้าโก้มันถึงมาเฝ้าศพเป็นแรมเดือน
เฝ้าไม่ไปไหนจนร่างกายสู้ผอมไม่มีเรี่ยวแรงนะครับ
ที่เขาเรียกเรียกกันมันชื่อน้องโกโก้ครับ
โกโก้ครับเป็นสุนัขของกู้ภัย
มันเป็นสุนัขของพี่อาสาครับ

แต่ว่าส่วนมากก็จะอยู่บ้านบ้านแกมากกว่า
แต่บางทีเวลาแกมาช่วยงานอาสาอะไรแบบนี้

เมื่อก่อนน้องก็จะโตจากที่นี่ครับ
แล้วทำไมน้องถึงไปอยู่เฝ้าศพตรงนั้นนะครับ

เพราะว่าน้องได้หายตัวไปจากบ้านที่พี่เขาเลี้ยงอะครับ
ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เดือนที่แล้วครับ สิบเก้า เดือน

เรื่องนี้ต้องแยกเป็นสองประเด็นเรื่องของศพปริศนานี้ด้วยนะ
ชนะสูตรอย่างละเอียดว่าเป็นใครกันแน่นะครับ
แล้วทำไมถึงมาเสียชีวิตอยู่ตรงหุบเหว

กู้ภัยก็เอาไปรักษาอยู่ที่คลินิกสัตว์อยู่

ว่าหรือมันอาจจะร่วงลงไปตรงหุบเหวนี้เหมือนกัน

มันร่วงลงไปแล้วมันขึ้นไม่ได้หรือเปล่านะครับ